เพราะว่าในช่วงค่ำที่ผ่านมานางเอกชื่อดังค่ะคุณพลอยเชอร์มานค่ะ
ได้มีการโพสต์ภาพเอาไว้อันนี้คืออินสตาแกรมส่วนตัวของคุณพลอยนะคะ
เธอโพสต์แจ้งไทม์ไลน์เพราะเธอบอกว่าเธอติดโควิดสิบเก้า
เธอโพสต์ชี้แจงไทม์ไลน์แบบนี้นะคะ
เธอบอกว่าตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเมษายนนะคะเธอเคยเป็นกลุ่มเสี่ยงติดเชื้อโควิด สิบเก้า
เพราะว่าไปร่วมงานปาร์ตี้คลัสเตอร์บีชไซต์ที่ภูเก็ตเมื่อวันที่สามเมษายน
คุณพลอยเองก็ไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าเธอบอกว่าเธอตรวจสามรอบ
ระหว่างการตรวจสามรอบเธอก็กักตัวนะคะตามมาตรการอย่างเคร่งครัด
ทีนี้พอสามรอบแล้วไม่พบเชื้อโควิดสิบเก้า
เธอก็เลยเดินทางนะคะเนี่ยค่ะตามไทม์ไลน์ของเธอ สิบเอ็ด เมษายนตรวจครั้งแรกผลออกมา สิบสอง เมษายน
ไม่ติดเชื้อโควิดสิบเก้าตรวจอีกรอบนึงยี่สิบเมษายนค่ะ
ผลออกมายี่สิบเอ็ดเมษายนก็เป็นลบค่ะตรวจอีกรอบนึงรอบที่สาม
ยี่สิบสี่เมษายนผลออกมายี่สิบห้าเมษายนก็ผลเป็นลบ
ไม่ติดเชื้อโควิดสิบเก้าทีนี้เธอก็เดินทาง ขึ้นเครื่องบิน
เกาะสมุยแล้วเธอก็ไปร้านอาหารไปพักที่โรงแรม
ยี่สิบหกเมษายนนั่งเรือไปเกาะพงันระหว่างวันที่ยี่สิบหกเมษายน
จนถึงเจ็ดพฤษภาคมก็ย้ายโรงแรมสองครั้งไปร้านอาหาร
ไปเจอเพื่อนไปกินข้าวที่เกาะพงันน่ะนะคะ
แปด พฤษภาคม คุณพลอยนั่งเรือจากเกาะพะงัน
มาถึงสมุยขึ้นเครื่องบินกลับกรุงเทพ
มาถึงตอนเช้าตอนบ่ายไปตรวจโควิดสิบเก้า
เพื่อที่จะกลับมาทำงานแต่กลายเป็นว่าผลออกมาวันนี้
ว่าเธอติดโควิดสิบเก้า เธอเข้ารับการรักษาที่ฮอสพิเทลนะคะ ค่ะ
คุณพลอยก็เลยบอกว่ากราบขอโทษทุกคนที่ทำให้เดือดร้อน
เธอเองไม่มีอาการอะไรเลยเธอคิดว่าเธอดูแลตัวเองดีมาก
แต่ยังไม่รอดโควิดสิบเก้าก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพให้ดีที่สุดค่ะ
อีกหนึ่งประเด็นคนวงการบันเทิงนะคะ